ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกรความรักคนวัยหนุ่มสาว
การงานการเดินทางจะนำความสุขสำราญบานใจมาให้
คนมีคู่รักงานกลับเป็นอุปสรรคไม่มีเวลาให้กัน

สุขภาพระวังโรคเกี่ยวกับหลอดลมภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
เครียดปวดหัวไมเกรนทำให้ทุ่มเทให้งานได้ไม่เต็มที่
ระวังของหนักหล่นทับหัวเข่าปวดข้อมือข้อเท้า
การเงินระวังปัญหาเรื่องรายจ่ายต้องจุนเจือครอบครัว
มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างมากและไม่คาดฝัน
การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานจะต้องแก้ปัญหาหรือเรียนรู้งานใหม่
งานระยะสั้นสำเร็จได้ดีที่ขอความช่วยเหลือคนอื่นสำเร็จยาก

ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์